ไปดูในฝั่งฝากของครอบครัวผู้ที่สูญเสียกันค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดินทางไปกันที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมนะคะ
ไปสู่ขั้นตอนการรอพิสูจน์อัตลักษณ์
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะมีการพิสูจน์อัตลักษณ์เรียบร้อยแล้วอย่างน้อยสามรายด้วยกันนะคะ

ในนั้นเนี่ยพี่สาวของจ่าจักรระบุว่าศพที่พบเนี่ยไม่เหมือนน้องชายและลักษณะหลายอย่างก็ไม่ตรงกันค่ะ
กำลังพลหกนายที่เสียชีวิตได้ถูกลำเลียงร่างนะส่งมาเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์และรอออกใบมรณบัตรที่มูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมที่บางสะพาน
ก็มีทั้งแพทย์นะคะพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองอำเภอบางสะพานไปดำเนินการตามขั้นตอน เพื่อที่จะได้ให้ญาตินำร่างไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะคะ
ขณะที่นางออนอุมาภูลผลค่ะซึ่งเป็นพี่สาวของจ่าเอก จักร พงษ์ภูลผลหรือ เรียกกันว่าจ่าจักร รอสุริยะมันมาตั้งเขตเนี่ย
มาจากสุราษฎร์ธานีมาพิสูจน์อัต ลักษณ์ ได้บอกกับทีมข่าว ไทยรัฐ ทีวีค่ะ บอกว่า ร่างที่ พบเนี่ย ใส่เสื้อฝึก ชื่อของ จ่าเอกจักรพงศ์แต่เธอ ซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ย ดูรูป ถ่าย จากเจ้าหน้าที่ พบว่า ลักษณะ ทางกายภาพไม่ เหมือนน้อง ชายอะค่ะร่างผู้ เสียชีวิตเหมือน มีอายุ มากกว่าน้อง รวมถึงแหวนเขาจะมีรอยตำหนิตรง หัวไหล่ข้างขวาแต่ไม่ กรีดรูปมันไม่ชัดนะปกติมันจะใส่เหลือง แล้วไม่ ไม่เคย ผ่าตัดเขาถามว่าน้องเคย ผ่าตัด คือคำถามที่เขา ถามคือมันเรา เอะใจไง น้องเคยผ่าตัด ไม่เคยไม่เคยดตาไข่และสร้อยคอ หลวงปู่ทวดที่น้องชายใส่ ติดตัว ตลอดเวลา ก็ไม่มีใน ศพ นั้นัดฟันด้วยสร้อยหลวงปู่ทวดไว้แม่ ให้ไว้
ก็ได้ซักถามว่าน้องเคยดัดฟันหรือผ่าตัดหรือไม่ ซึ่งเธอบอกว่าน้องไม่เคยทั้งดัดฟันและผ่าตัด ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนอื่นนั้นเอาเสื้อฝึกที่มีชื่อน้องชายไปใส่นะคะ เธอยังข้องใจก็คือการช่วยเหลือที่ค่อนข้างล่าช้า และความปลอดภัยบนเรือรบหลวงด้วยว่าทำไมจึงชำรุดและเกิดอุบัติเหตุได้เช่นนี้ค่ะ เราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กไง แล้วก็ เขาจะ

มีรอยตำหนิอยู่ตรงนิ้วหัวแม่โป้ง
เดี๋ยวเขารอชันสูตรอยู่
แต่เราก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ ไม่

เพราะว่าน้องเคยบอกว่าเรือเคยเสีย

น้ำเข้าเยอะเครื่องดับกลางทะเล
ช้านี่มันวันที่สี่เนี่ยวันนี้ วันที่สี่แล้ว
เพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็ร้องไห้กันหมดแล้ว
ค่ะเนี่ยค่ะนอกจากครอบครัวนี้แล้วก็มีครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ครอบครัวอื่นก็มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง
มากับเฮลิคอปเตอร์จากสัตหีบชนบุรีนะคะ
พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่มูลนิธิด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างที่แจ้งไว้ค่ะตอนนี้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์เรียบร้อยแล้ว
อย่างน้อยสามรายเดี๋ยวรายชื่อจะค่อยทยอยออกมานะคะ
ถ้าเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เก็บร่างของผู้เสียชีวิตเข้าห้องเย็น
เพื่อที่จะรักษาสภาพอยู่ที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการชนสูตรแล้วก็จะนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดกลับฐานทัพเรือสัตหีบ
เพื่อจัดพิธีให้สมเกียรติแล้วก็ให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาต่อไปค่ะ